ชนรถที่รอกลับรถบริเวณแถวถนนรัชดาพิเศษนะคะ
ไม่ได้ชนธรรมดาชนรวดเดียวเก้าคันค่ะ
เป็นที่ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์มากนะคะ
สำหรับคุณน้ำส้มโซมี่เน็ตไอดอลสาวที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนทั้งบน
รถยนต์กำลังรอกลับรถอยู่บริเวณตรงข้าม
ห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดรัชดาพิเศษ
เหตุเกิดประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
โดยร้อยตำรวจเอกปพินวิทย์เสนาแปลง
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
ของนางสาวกริตยาทัพทิมผลหรือว่าส้มน้ำส้มโซมี่
อายุ ยี่สิบแปด ปี พบยาคลายเครียดจำนวนหนึ่งอยู่บนรถค่ะ
แล้วก็มีชุดปฏิบัติธรรมสีขาว
ขณะที่บิดาแล้วก็เพื่อนของนางสาวกริตยา
ก็ได้โทรมาหลังเกิดเหตุนะคะ
ยืนยันว่านางสาวกริตยามีอาการเครียด

ส่วนรถยนต์ที่เสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
เก้าคันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส

คลิปนี้พอคนดูก็โอ้โหสนใจมากนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

พาดหัวที่แชร์กันในเฟซบุ๊กก็พาดกันแรงเหมือนกันนะ

แรงค่ะ แต่ว่าน่าจะต้องสืบเสาะที่มาที่ไป
เพราะยาคลายเครียดแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
แล้วก็คลิปที่ถูกปล่อยออกมายาวนะ

วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มีการโพสต์ข้อความค่ะ
ในเชิงตัดเพาะขออโหสิกรรมผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ

ก่อนที่ถัดมาสี่วันจะเกิดเหตุการณ์นี้
แล้วก็ขณะที่นางสาวกริตยาอยู่ที่โรงพักนะคะ

หลังจากนั้นก็ได้เป็นลมหมดสติในห้องน้ำค่ะ
ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมนัดสอบปากคำ
ของ ญาติของนางสาวกริตยา

ที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบต่อไป นะคะ อืมครับ